ก็เป็นการปราบรามยาเสพติดในระดับชุมชนนะคะมาดูระดับเครือข่ายกันบ้างนะคะ
เป็นเครือข่ายใหญ่ทีเดียวนะคะซึ่งตำรวจกองปราบรามก่อนหน้านี้
สามารถจับกลุ่มไปได้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและได้ของกลางมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
จนสามารถจับกลุ่มยึดทรัพย์เครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติดได้เพิ่มเติมนะคะในสองจังหวัดด้วยกัน
รวม หก จุดยึดทรัพย์ได้เพิ่มเติมอีกกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ
และตำรวจปราบรามยาเสพติดภาคห้า
นำหมายสารเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครสวรรค์
ตรวจค้นยึดทรัพย์ที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดพร้อมกัน หก จุด
ในพื้นที่เชียงใหม่และเชียงราย
จุดแรกในเชียงใหม่ค่ะตรวจค้นบ้านพักในตำบลสันทรายน้อย
พร้อมจับกลุ่มนายธนงศักดิ์จ๊ะต่ออายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ
ตรวจยึดรถยนต์หนึ่งคันสมุดบัญชีธนาคาร
เอกสารสำคัญที่ใช้ทำธุรกรรมทางการเงินในการค้ายาเสพติด

ส่วนจุดที่สองนะคะได้เข้าตรวจค้นห้องพักของนายอภิชาติปิติ
วัฒนฤทธิ์อายุ สามสิบสี่ ปี ที่หอพักบ้านกอแก้วตำบลสันผีเสื้อ
ยึดรถยนต์หนึ่งคันรถพลิกอัพหนึ่งคัน
รถจักรยานยนต์และเอกสารที่ใช้ทำธุรกรรมทางการเงินค่ะ
สืบเนื่องจากการจับกลุ่มยาบ้า สี่หมื่น เมตร
จังหวัดนครสวรรค์เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
และมีการขยายผลจนพบว่าผู้ต้องหาทั้งหมด
ทำงานเป็นเครือข่ายของนายวีระหมื่นจดาค่ะ
ซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่อยู่ระหว่างการหลบหนี
และเป็นลูกเขยของพันเอกจลอโบนายทหารคุมกองกำลังว้า
มีการแบ่งงานทำงานเป็นขบวนการนะคะในการลำเลียงยาเสพติด
จากชายแดนเข้าสู่ตัวเมืองด้านในค่ะ
สำหรับการบุกตรวจค้นยึดทรัพย์สินครั้งนี้
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคนนะคะ
และยึดทรัพย์สินรวมทั้งเงินสดรวมมากกว่าสิบล้านบาทค่ะ